หน่อยค่ะโอ้โหเห็นข่าวนี้เราก็สงสารแมว
สะเทือนใจคนรักสัตว์มากทำไมถึงทำกับแมวแบบนี้
คือมีคนจับแมวน่ะใส่ถังน้ำปิดฝาแล้วก็ล็อกฝาด้วยนะ
ให้มันตายคาอยู่ในถังเลยคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นดูสิโอ้เห็นภาพนี้แล้วก็สะเทือนใจค่ะ
คนที่เป็นเจ้าของร้านเช่าพระร้านสนิมวินเทจ
อยู่ท้ายตลาดทรัพย์สมอทอดที่บึงสามพันเพชรบูรณ์เนี่ยนะ
เอาภาพนี้ดูสิมาโพสต์ไว้
แมวตัวนี้ค่ะมันเป็นแมวสามสีชื่อว่าเจ้ามาเฟีย
แต่นิสัยมันน่ารักมันไม่ได้เป็นแมวมาเฟียนะ
คือมันรักมนุษย์รักคนมากใครไปเล่นด้วยก็ได้
แล้วเนี่ยสภาพคือมันตายอยู่ในถังน้ำแบบนี้
แล้วก็เขียนข้อความเอาไว้นะบอกว่าคนก่อเหตุใจร้ายมากเลย
แมวใส่ถังที่มีน้ำอยู่เต็มแบบนี้
แล้วพอปิดฝาอย่างเดียวไม่พอนะ
คุณผู้ชมเห็นที่ล็อกไหมล็อกข้างถังนั้นน่ะ
เอาล็อกฝาไม่ให้ฝามันเปิดได้
แล้วคิดดูสิแมวจมน้ำคือแมวตกน้ำมันก็แย่อยู่แล้วนะ
นี่ปิดฝาแล้วล็อกกว่ามันจะจมน้ำตาย

แล้วเนี่ยค่ะเจ้าของร้านเช่าพระเนี่ยเขาก็บอกว่า
เจ้ามาเฟียเนี่ยเป็นแมวจรจัดหลงมาอยู่ตรงนี้
ตั้งแต่เล็กแล้วตอนนี้มันอายุขวบนึง
ซึ่งเจ้ามาเฟียเป็นแมวขี้อ้อนชอบเล่นกับคน
เวลาใครมาเล่นด้วยเนี่ยมันก็แบบใจดีเข้าไปแบบว่าไปเคลียร์แข้งเคลียร์ขาเขาเนี่ยนะ
พ่อค้าแม่ค้าแถวนี้รู้จักเลยแล้วก็รักมันด้วย
มันจะมานอนเล่นที่ร้านเช่าพระประจำเลย

นี่คือเป็นคลิปตอนที่มาเฟียมันมีชีวิตอยู่ดูสิ

เขาก็ตะโกนเรียกมาเฟียมาเฟียมาเฟียอยู่ไหน
เรียกอยู่ตั้งนานหาไม่เจอจนช่วงทุ่มกว่าเนี่ย
น้องสาวเจ้าของร้านมาล้างแก้ว
แล้วน้ำในถังใบใหญ่หมด
ทีนี้ก็เลยต้องไปเปิดในถังสีดำเพื่อที่จะเอาน้ำ
พอเปิดมาตกใจ มาเฟียผงะ
ทำไมมาเฟียนอนตายอยู่ในถังนี้
แล้วคุณที่สำคัญไม่รู้ด้วยว่าใครมันใจร้ายทำได้แบบนี้
เพราะว่าเมื่อวานมีคนมาจอดรถหลังร้านเยอะ

ขอให้แบบคนที่มันทำกับแมวขอให้เจอเหตุการณ์แบบนี้กับตัวเอง

ใช่ค่ะแต่อยากดูกล้องวงจรปิดจังเลย
ไม่รู้แถวนั้นมีไหมอันนี้คือโดนแบบพรบคุ้มครองสัตว์นะ

ระวังคนทำแล้วโดนแน่